คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตรวจสอบให้

เรื่องของผู้ชายที่ดื่มน้ำมะพร้าว
แล้วก็จะทำให้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ โอ้โห
คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากผู้หญิงคนนึง

ที่เขาบอกว่าตำรวจเป็นพยานให้หน่อย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยากจะเลิกกับสามี
สาเหตุเพราะอะไรไปดูคลิปกันค่ะ อายุเท่าไหร่นะ หกสิบสี่ปีผัวคนเนี้ยหกสิบสี่ปี ชื่อ หกสิบสี่ปี วันหนึ่งน่ะ วันละสี่ครั้ง ถ้าวันหยุดของยาย ได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้ง
ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
เพราะว่ากระแสเรื่องของ น้ำมะพร้าวถูก พูด ถึงเยอะ จริงใครจะสู้ กูได้ เพื่อนเพื่อนกูอะหกสิบ
หลังจากนั้นเนี่ยคนแบบโอ้โหไม่รู้จริงไม่จริงอะ
แต่แบบขอหาน้ำมะพร้าวมาดื่มหน่อย

พยายามจะติดต่อคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้นะคะที่อยู่ในคลิปนะคะ
ไปแจ้งความว่าตำรวจเป็น พยานให้หน่อยอยากเลิกกับ สามี ถ้าได้ตีนได้มือปั๊บ
สามีมีเพศสัมพันธ์วันหนึ่งเยอะเหลือเกินไม่ไหวแล้วลักษณะประมาณนี้
แต่ว่าลูกสาวบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ชี้แจงอะไรทั้งนั้นแล้ว
แต่เรื่องของน้ำมะพร้าวอะค่ะทีมข่าวของเรา ไป สำรวจสวนมะพร้าวเลยนะคะ อายุเท่า ไหร่นะ
สมุทรสาครค่ะเพราะว่าจากคลิปนี้ทำให้เกิดความเชื่อที่ว่า
การดื่มน้ำมะพร้าวจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
เพราะว่าสามีของคุณพี่ผู้หญิงท่านเมื่อสักครู่นี้ในคลิป
อายุตั้งหกสิบสี่อย่างนี้ค่ะดื่มน้ำมะพร้าวแล้วโอ้โหสมรรถภาพทางเพศดีจังเลย
อะไรแบบเนี้ยทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
นายกระหนกศักดิ์สร้อยสุวรรณอายุสี่สิบสองนะคะ
อยู่ที่ตำบลหลักสองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของสวนร้อยไร่นะคะ
สวนนี้ตั้งแต่รุ่นคุณตาเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ

ผู้ใหญ่กระหนกบอกว่าก็เห็นแล้วแหละในโลกโซเชียลนะคะ
ทำให้ราคามะพร้าวน้ำหอมพุ่งสูงขึ้นจริงนะ

คือคนก็เลยแบบหามะพร้าวกันใหญ่เลยน้ำมะพร้าวกันใหญ่เลย
คือโลกโซเชียลนี่มีอิทธิพลมากนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะลูกนึงเนี่ยสิบหกบาทนะคะ
คือช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วมะพร้าวน้ำหอมตัดออกจากสวน

ผู้ใหญ่กระหนกศักดิ์บอกว่ามีข่าววันเดียวเชื่อไหม
มะพร้าวน้ำหอมราคาสูงขึ้นเป็นลูกละสิบหกบาท

ผู้ใหญ่กระหนกบอกว่าก็ดื่มมะพร้าวน้ำหอมจากสวน
วันละสองสามลูกอยู่แล้วผู้ใหญ่บอก

ผู้ใหญ่บอกว่าพอรู้ข่าวก็จะดื่มเพิ่มขึ้น
ไม่ผู้ใหญ่บอกว่ามันกระชุ่มกระชวยไง
มันก็แบบหวานหอมนึกออกมั้ยน้ำตาลนิด

ใช่มะพร้าวในสวนของผู้ใหญ่นะคะ

ได้ครั้งละประมาณสี่ร้อยลูกต่อหนึ่งไร่
ร้อยไร่ก็สี่หมื่นลูกต่อครั้งนะคะ
แต่ถ้าช่วงมะพร้าวขาดคอ
หมายถึงมะพร้าวหมดลูกหรือไม่มีลูก
ก็ได้วันละสองร้อยลูกต่อหนึ่งไร่

ช่วงได้ฟังข่าววันเดียวขึ้นสามบาทครับ
จากปกติเราลูกละเท่าไหร่
บาทครับ

โรงงานรับซื้อสิบหกบาทครับ

เพราะว่าที่ผ่านมาก็กินอยู่
อ่าครับมกรามะพร้าวเหลือสวนสามบาท

ให้บาทห้าสิบ ลูกลูกลูกละสามบาท ครับ ณ เวลานี้มะพร้าวขึ้นเป็นสิบหกบาท ทำไมทำไมผู้ใหญ่ก็ต้องอมยิ้ม หลายคนบอกชอบคำตอบผู้ใหญ่มากเลย

แต่เขาบอกว่าอำเภอบ้านแพ้วปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันเยอะ
เกษตรกรแบบปลูกกันเป็นพันไร่นะ
คือตอนนี้หน้าสวนเนี่ยลูกละสิบหก

คือตามตามที่เขาขายตามจุดต่างอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ผมเจอเนี่ย

หนุ่มทั้งหลายคะไปถามคุณหมอมาให้ว่าจริงไม่จริงอย่างไร

อาจารย์ปานเทพภัวพงพันธ์คณะบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ
และเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่า
น้ำมะพร้าวไม่ได้ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศค่ะ

การเสริมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของสารอาหารอื่นเนี่ยนะคะ
แล้วถามว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมีฮอร์โมนเพศหญิง
โมนเอสโตรเจนเยอะจริงไหม
อาจารย์ก็บอกว่าไม่มีงานวิจัยยืนยันลักษณะนั้น

ว่ามันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนในน้ำมะพร้าวดื่ม

แต่เขาบอกบางทีผู้หญิงดื่มเยอะไปก็ไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหม

ผู้จัดการชมรมอนุรักษ์และพัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทย
นางสุกันดาเรืองขจรก็บอกว่า
การดื่มน้ำมะพร้าวช่วยให้ผิวพันธุ์ของผู้หญิงดูเปล่งปลั่ง

ก็ควรกินทั้งเนื้อมะพร้าวและดื่มน้ำมะพร้าวไปพร้อมกัน
เหมือนกับหยินหยางอะค่ะคือน้ำมะพร้าวเนี่ยมีฤทธิ์เย็น

ดังนั้นถ้าถามว่าจะไปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายหรือเปล่า

แต่ผู้หญิงดื่มแล้วช่วยในเรื่องของผิวพันธุ์หรือเปล่า
ช่วยแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ
เวลาดื่มก็อย่าดื่มให้มากจนเกินไป
พอประมาณก็พอแล้วทั้งดื่มทั้งกินเนื้อมะพร้าวคู่กัน

ใช่มันก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่แล้วแหละ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี